ตามความคืบหน้ากันหน่อยฮะกรณีที่ในหลุบนะครับในหลุบหรือว่านายวิรยุทธ์เกษามูลวัยสามสิบหกปี
คนนี้ฮะเขาก็จะมีรูปร่างลักษณะเตี้ยแคระแล้วก็หลังคล่อม
ตอนนี้ยังหลงอยู่ในป่าที่เป็นเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง
ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ
วันนั้นในหลุบไปกับนายเอ๋น้าชายนะครับไปยิงปลากันตามลำน้ำเข็กนะครับ
แล้วก็ไปจุดที่พายเรือถวนน้ำขึ้นไปจากแก่งที่๓
แถวนั้นเขามีหลายแก่งขึ้นจากแก่งที่สามขึ้นไปหลายกิโลเมตรนะครับ
เข้าไปในป่าเดินเข้าไปจากตรงจุดที่ พายเรือแล้วก็ไปจอดไว้เนี่ย
เข้าไปตรงนั้นอีกสักหนึ่งถึงสองกิโลเมตร
นายเอ๋เนี่ยน้าชายของนายหลุบบอกว่าให้รออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวมานะครับ
พอกลับมานะครับไม่เจอแล้ว
ตั้งแคมป์ก่อไฟไว้นะครับช่วงกลางคืนนะครับ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปหาของป่านะครับ
เช้ากลับมาไม่เจอแล้วนะฮะอุปกรณ์ยังชีพ
หม้อสนามขนมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก็ไม่อยู่
แสดงว่าในหลุบต้องนำติดตัวไปด้วย
ทีนี้ปัญหาก็คือว่าในหลุบหายไปไหนนะครับสิบวันแล้วนะครับ
หายังไงก็หาไม่เจอนะครับ ญาติพี่น้องก็พึ่งพาทุกสิ่งนะครับ
ทางศัยศาสตร์ก็พึ่งพานะครับแต่ก็ยังไม่เจอนะ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ตามหาตัวในหลุบเห็นไหมฮะป่า
ที่ไหลพาดตรงกลางด้วยสองข้างคือป่านะครับ วันนี้นายอภิชาติศรีม่วง
อำเภอเขาค้อ ไปที่บ้านของในหลุบไปคุยกับ
ก็ไปดูว่าเออเป็นยังไงกันบ้างได้คงได้ข่าวบ้างไหม
เดี๋ยวจะมาตั้งศูนย์ปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายตรงนี้
จะมีทีมแพทย์ทีมค้นหาหน่วยสนับสนุนนะครับ
เจ้าหน้าที่สักหกสิบคนเนี่ยเดี๋ยวจะมาตั้งศูนย์กันนะครับ
ที่ตรงห้วยทรายด้วยบริเวณแก่งบางรจันทร์พื้นที่อุทยานแสลงหลวง
เนื้อที่ประมาณสิบแปดตารางกิโลเมตร
เป็นบริเวณที่ในเอน้าชายของในหลุบบอกว่านี่แหละ
พายเรือกันมาแล้วก็ขึ้นไปหาของป่านะครับ

พอตรงกันพื้นที่เนี่ยที่ศูนย์หายเนี่ย
คาดว่าอยู่ระหว่างแก่งสองกับแก่งสาม
ขึ้นเหนือแก่งสามขึ้นไปถึงห้วยทราย
วันนี้ก็ได้กำสนที่กำลังจากทางไฟป่า
โดยการขึ้นบินเนี่ยจะปูพรมพื้นที่ประมาณ สิบแปด ตารางกิโลเมตร
จากไฟป่าเดี๋ยวขึ้นบินขึ้นไป เฮลิคอปเตอร์ก็หานะครับ
ทางเดินเท้าก็หานะครับแล้วชุดที่เป็นทีมงานค้นหาเนี่ยก็มีพระที่มาร่วมค้นหาด้วยนะครับเป็นหนึ่งในทีมเดินป่าร่วมค้นหาด้วยวันนี้ก็มีการต่อสายพูดคุยกับพระที่นั่งทางในและเป็นหนึ่งในทีมเดินป่านะครับที่ร่วมค้นหาพระรูปนี้ท่านบอกว่าให้ทีมค้นหาเดินจากจุดที่ในหลุบ
นอนเปรย์รอน้าอยู่แล้วก็หายไปเนี่ยขอให้เดินลัดเลาะไปตามหน้าผา แล้วเดี๋ยวเจอที่ราบเป็นที่ราบก็อาจจะเจอในหลุมตรงนั้นก็ได้
แสดงว่าผมก็ต้องหาจากที่ราบขึ้นไปติดติดหน้าผาก่อน ครับ เดินไปแล้วก็เรียงไล่ตามหน้าผายังไม่ต้องขึ้นเขา ใช่ใช่
เนี่ยฮะหลวงพี่ท่านบอกว่าเอาแถวที่ราบอะยังไม่ต้องขึ้นเขา
แต่มันก็ยังไม่เจอฮะทุกผู้ชมครับก็ต้องหากลางวันเป็นหลักนะ
แต่ตอนที่ในหลุบเขาหายไปเนี่ยน้าบอกว่าให้กางเปรย์นอนรอตรงจุดสุดท้ายที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
พอกลับมาที่จุดเดิมตอนรุ่งเช้าเนี่ยคือไม่เจอหลุบแล้ว ค่ะ
ในหลุบหายไปเนี่ยลองอยู่ถึงกลางคืนเลย
เพื่อจะให้ท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศช่วงกลางคืนในป่า
จะเป็นป่าที่ไหนก็แล้วแต่แต่ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง

ดูนะฮะว่าในป่าเนี่ยกลางคืนเนี่ยมันเป็นยังไง
ถ้าท่านผู้ชมติดอยู่ในป่าตอนกลางคืน
แล้วก็มีต้นตะเคียน แล้วเราก็จะได้ยินเสียง ของกบป่าร้องนะครับ
เดินระวังนะครับ มีขอนไม้ล้มบกล้มขวางอยู่
จุดนี้ก็คือจุดที่นายเอและนายหลูบพายเรือเข้ามา จากนั้นทั้งคู่ก็เดิน
ขึ้นไปในป่าในเขานะครับเป็นระยะทางสองกิโลเมตรจากนั้น
ในหลุบก็ได้ พัดหลงไป ซึ่งขณะนี้เป็นเวลาสิบวันแล้ว
ก็ยังค้นหาตัวในหลุบไม่พบนะครับ แล้ววันนี้ทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีของเรามายืนอยู่ตรงนี้ ก็เพื่อจะพามาดูว่า
ในเวลาค่ำคืน ขณะเนี้ยบรรยากาศภายในป่า มันเป็นยัง
ไงได้ยินเสียงอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับผม ดู
ครับ ขณะนี้เราเดินขึ้นมานะครับผม รอด้วยรอด้วย
จะเป็นทางชันหน่อยนะครับผม นี่ก็ บรรยากาศก็ค่อนข้าง
ที่จะวางเวงมาก เนี่ยนะครับ เส้นทางนี้เลย นี่นะครับ
เส้นทางนี้เลย นี่ เส้นทางนี้เลย คือเส้นทาง ที่นายเอและ
ในหลุมเดินไปนะครับผมเป็นระยะทางสองกิโลเมตร

นี่นี่คือการทำสัญลักษณ์ของไว้ของพวกพรานป่า
นะครับเนี่ย ว่า ได้เดินมาทางนี้แล้วเพื่อจะได้จำเส้น
ทางได้ อันนี้หวายนะครับผม นี่นี่นี่คือหวายป่าใช่ไหม
ลุง หวายป่านี่นะครับ มีหนามนะอันตรายอันตราย อันตราย เรา
เดินมาถึงตรงจุดนี้นี่เส้นทางเดินของพรานนี่เราก็
จะพบนี่ครับขวดน้ำ ขวดน้ำนะครับ ซึ่งพรานเนี่ยจะ
วางทิ้งกันไว้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้ที่วางทิ้งไว้นี่คือไม่ได้
ทิ้งให้เสียแบบ ไม่มีประโยชน์ครับแต่วางทิ้งไว้เพื่อ
ว่าให้พรานคนอื่นที่เดินมาแล้วก็หายน้ำหิวน้ำไม่มี
น้ำเนี่ยสามารถเอามากินได้นะครับ นี่ฮะกลางคืนมัน
น่ากลัวมากนะครับจริงค่ะคือลุงแดนเป็นพรานป่าเนี่ย
พื้นที่ที่ไปกับคุณกิติศักดิ์เนี่ยต้องมีต้องมีพรานป่าเขาไปด้วย
งั้นกลับไม่ถูกนะอ่าลุงแดนเนี่ย
นายชายแดนพิมพ์เสนอายุหกสิบเป็นพรานป่าในพื้นที่บอกว่า
ถ้าไปหลงป่าช่วงกลางคืนแบบนี้จริงเลยนะคุณเข็มมาสอน
ค่ะมีวิธีเดียวเลยคือหยุดอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
อย่าไปฝืนเดินต่อตอนกลางคืน ยิ่งเดินไปเรื่อยยิ่งหลง
ยิ่งไปไกล ก็นี่เขามีไฟฉายกันเนี่ย
ไม่มีไฟฉายสิโอ้โหมืดปึ๊บเลยแล้วช่วงที่หยุดอยู่เนี่ย
ก็พยายามหาวิธีก่อกองไฟให้ได้อ่า
จะได้ป้องกันตัวเองจากสิงสาราสัตว์สัตว์อันตรายด้วยนะครับ
เป็นเรื่องของการได้ความร้อนไออุ่นด้วยนะครับ
หาใบมงใบไม้กิ่งไม้เอามาทำเป็นที่นอนเป็นที่พัก
แต่ทางที่ดีเนี่ยใบไม้กิ่งไม้เหล่านั้นรมควันซะหน่อยก็ดี
ฆ่าเห็บฆ่าไร เชื้อโรคทั้งนั้นนะครับ
แล้วก็รอจนเช้าแล้วค่อยว่ากันต่อนะครับอ่าเดินตอนกลางคืนเนี่ย
ฝืนไม่ได้นะครับส่วนเรื่องของสิ่งลี้ลับนะครับ
ลุงแดนพรานป่าบอกว่าพรานป่าทุกคนเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าป่าเจ้าเขา
ก่อนจะเข้าป่าต้องทำพิธีขอเข้ามาทุกครั้ง
ป่าแถวนี้นะฮะแถวอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงในพื้นที่ทางฝั่งเพชรบูรณ์เนี่ย
ลุงแดนเดินมายี่สิบกว่าปีแล้วแถวนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นเมืองขอมเก่า
เพราะว่าตามทางที่เดินไปในป่าในบางช่วงนะจะไปเจอพวกเสาหินศิลปะขอมด้วย
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าแถวนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอาถรรพ์มีความลี้ลับ
ในฐานะที่เราก็เป็นนายพรานแล้วเราเคยเข้ามาในป่าแห่งนี้ เราเคยหลงไหมครับผม ในตอนกลางคืนเราทำยังไงครับผม เคยครับ ถ้าหลงแล้วผมนิ่งเลยครับจะหยุดอยู่ตรงที่ว่าตัวเองหลงก็หยุดอยู่เลย เราหาไม้หาอะไรมาก่อฟืนก่อไฟได้ เอาไม้ไม้
เอาเป็นว่าสิบวันแล้วนะครับยังไม่เจอนะครับ
พรุ่งนี้เจ้าหน้าที่จะนิมนต์พระมาทำบุญ
ทำพิธีเปิดป่าแล้วเดี๋ยวปูพรมหาในหลุบกันอีกครั้งหนึ่ง

พี่จ่ามันมีไฟแล้วพี่จ่าพายช่วยกันพายดีกว่ามันติดไฟแล้ว

นี่ขนาดใช้ไฟมืดตึ๊บมาลงแมลง

ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ก็ยังเชื่อว่ายังมีชีวิตอยู่

อุปกรณ์ดำรงชีพติดไปด้วย

สองวันแล้วกลับออกมาแต่ตอนนี้สิบวันแล้ว
พรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวตามกันต่อนะครับว่า

ค่ะต้องเป็นกำลังใจให้ทีมค้นหาด้วย

แล้วก็ตามกลับเจอมาได้เป็นกำลังใจให้ติ
และทีมข่าวด้วยนะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเป็นห่วงติเยอะ
ก็ถ้าติพายเรือ

พรุ่งนี้ฝากเจ้าหน้าที่หาติเพิ่มอีกคนนึงให้ด้วย